คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทางคาราบาลประกาศผู้โชคดี
เขาได้เป็นเศรษฐีทองล้านคนแรกนะครับ
จากแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ครับ

ผู้โชคดีก็คือคุณเอกนรงสาวิกันจากจังหวัดขอนแก่น
เราไปฟังความรู้สึกจากผู้โชคดีกันหน่อยครับ
บอกพ่อบอกแม่ ทุกคนพูดยังไงบ้าง ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ หลังจากได้ทองคำหนึ่งล้านบาทเนี่ยคิดว่าเราจะไปไปทำอะไรต่อกับต้นทุนชีวิตเราอะคะ ก็ไปทำ ร้านเปิดร้านซ่อมครับ ครับใช้หนี้ เปิดร้านซ่อมหมาย เปิดร้านซ่อมหมายถึงว่าเราเป็นช่างซ่อมอะไรอะคะ

หนี้ที่ว่าหมายถึงหนี้ส่วนตัวหรือหนี้ในครอบครัวคะลูก?

ที่ว่าเปิดร้านซ่อมจะเปิดที่บ้านหรือว่าเปิดที่ในเมืองขอนแก่นนะคะ?

เจ้าตัวบอกว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้แล้วก็เปิดร้านซ่อมรถนะครับ

ยินดีกับคุณเอกนรงสาวิกันอีกครั้งนะครับ
ใครพลาดโอกาสรอบนี้ไปไม่ต้องเสียใจและเสียดายนะครับ
เพราะว่าอะไรคาราบาลเขาแจกแล้วแจกอยู่และยังแจกต่อครับ
คนต่อไปเตรียมเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ
คาราบาลจะแจกล้านที่สองกันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ

ผู้โชคดีต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ในล้านที่สองนะคะ
แหมทองล้านมันมีค่านะเศรษฐกิจแบบนี้
เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้มากมายหลายอย่างนะคะ
บางคนนำไปลงทุนเปิดร้านเปิดกิจการของตัวเองใช้เป็นเงินทุน
สร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองได้อย่างมั่นคงเลยก็เป็นได้นะคะ
อย่ารอช้าค่ะเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้นะคะในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่ง
ส่งมาได้ตลอดจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงแล้วส่งกันมาเยอะๆนะครับ
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณครับ
ส่วนพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้พร้อมแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยเช่นเดียวกัน

คุณผู้ชมคะถามคุณคิงดีกว่า